ทีมข่าวไทยรัฐทีวีแจ้งมา
บอกว่ามีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง
ที่เขาอ้างตัวว่าเขาคือเสียท็อป

เขาอ้างตัวว่าเขานี่แหละเสียท็อป
เป็นการพูดคุยผ่านไลน์กันนะคะ

บอกว่าเอาหนี้สินพี่ยังไงเนี่ย

เขาบอกว่าคือหนี้สินที่เกิดจากการแต่งงานครั้งล่าสุด

เขาบอกเขาไม่ได้หนีไปไหน

ใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูพร้อมกันค่ะ

ข่าวไทยสร้างข่าวนะครับ เดินเข้าออกได้ปกติได้ความ
ความต้อนรับแบบ วี ไอ พี ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกับประเทศจีนและฮ่อง
กง เพราะเขาไม่ได้สนใจข่าวหรอก เขาดูข่าวกันอย่างมีสติ อันนี้เป็น คลิป ด่าใครอะนักข่าวตอแหลด่าใครอะเอานี่ฉันไม่ได้พูดนะ เขาเขา
พูดเองเออด่าใครอะ เออนั่นสิ
เอานักข่าวนั่งสั่นกันหมดเลยนะคะ

เป็นคลิปที่คนที่ปรากฏเนี่ยน่าจะ

อยู่ในสนามบินของฮ่องกง

เสียท็อปเนี่ยได้ส่งมาให้กับทีมข่าวของเราเหมือนกันนะ

เขาบอกเนี่ยนะว่ามันหลุดเขาไม่ได้ตั้งใจจะเผยแพร่เนี่ยนะคะ

ได้ส่งมาให้กับผู้สื่อข่าวของเรา
ช่วงประมาณตีหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา

ปรากฏว่าพอเปิดเข้าไปมันถูกยกเลิกข้อความ

แต่หลังจากนั้นนักข่าวของเรามารู้

เพราะว่ามีคนแชร์กันว่อนเลยค่ะ

หลังจากนั้นเสียท็อปมาชี้แจงในไลน์

คลิปนี้ถ่ายเล่น ไม่ได้ตั้งใจส่งให้ใครนะ
โทรศัพท์ถูกแฮ็กข้อมูล
ไม่เคยเปิดเผยข้อมูลในที่สาธารณะแล้วก็ฝากนักข่าวเราด้วยนะ
บอกฝากไล่บี้คนเอาคลิปมาปล่อยให้หน่อยนะและคาดว่าน่าจะทำเป็นกระบวนการ
อาจเป็นตัวการใหญ่ของเรื่องนี้ด้วยคือเขาบอกว่าเรื่องที่เขาถูกด่าว่าทั้งหมดเนี่ยนะคะ
เป็นการทำเป็นกระบวนการ จากนั้นมีคลิปชี้แจงเรื่องดังกล่าว เผยแพร่ออกมาอีก

สวัสดีครับ ผมรบกวนขอชี้แจงเล็กน้อยนะครับ
ผมไม่ได้หนีหายไปไหน ผมมีภารกิจงานที่มาทำ
และเดี๋ยวผมจะกลับไปชี้แจงต่อสังคม
ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเป็นยังไง และสำหรับคลิป
ที่พูดเล่นเล่นที่สนามบินผมไม่ได้มีเจตนา
พอดีมันถูกแฮ็กคลิปมันเลยหลุดออกไป ขอบคุณครับ
สรุปแล้วสองวันที่ผ่านมามีคลิปของเสียท็อป
ปรากฏในโลกโซเชียลมีเดียนะคะทั้งคลิปที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่าง
เดินทางไปฮ่องกงและคลิปล่าสุดนี้ที่เขาบอกว่า

เขาก็พูดไปแป๊บเดียวเนี่ยนะคะขอชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะ
เอาสรุปว่าตอนนี้นอกจากคลิปที่เราได้รู้แล้ว
ทีมข่าวของเรายังได้มีโอกาสพูดคุยกับเสียท็อป
ผ่านแอปพลิเคชันไลน์นะคะชื่อแอปพลิเคชันไลน์เขาใช้ว่า
แล้วก็เขียนข้อความในตัวโปรไฟล์เขียนว่า
ประเทศไทยมีไหมนักข่าวที่ไม่วงเล็บทอแลบิดเบือน
ผู้สื่อข่าวสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะว่ามีโอกาสได้คุยแล้วนะคะ
เขาบอกว่ามันไปไกลเพราะว่าพวกนักข่าวนี่แหละ
บิดเบือนความจริงและไม่ได้ดูข้อมูลหลักฐานของผู้
ว่ากล่าวอ้างเลยว่ามันจริงไหม
จริงนักข่าวควรตรวจสอบตามนี้เลยนะ

และขอดูหลักฐานก่อนที่จะนำเสนอ
ไม่ควรบิดเบือนเพื่อสร้างเรตติ้ง
ว่าอย่างนี้เลยนะไม่ควรบิดเบือนเพื่อสร้างเรตติ้งนะ

และที่เจ้าสาวเขารออยู่จะมาตามกำหนดไหมครับ
เห็นบอกว่าจะมาแปดเก้าจะมาใช้หนี้ให้คืน
เอารายล่าสุดนะคุณดารินที่บุรีรำ
ท็อปตอบว่ารอเรื่องอะไรครับ

รอเออถ้าเรื่องหนี้สิน

อย่าว่าผมคือผู้รับผิดชอบ
ไม่มีใครต้องมารับผิดชอบแทนผมทั้งนั้น

เรื่องเพจที่ออกมาแฉจะเอาเรื่องไหมครับนักข่าวของเราถาม
แน่นอนครับใครทำอะไรไว้หรือพูดอะไรไว้
ก็ต้องรับผิดชอบคำพูดและการกระทำ
อะไรที่เป็นเรื่องจริงมันก็คือเรื่องจริง
อะไรที่ไม่ใช่เรื่องจริงแล้วมาบิดเบือน

ยืนยันผมไม่ได้หายไปไหนนะครับเสียท็อปยืนยันแบบนี้

ไม่ว่างมายุ่งกับเรื่องไร้สาระ

ผู้สื่อข่าวถามถามต่อค่ะจะกลับวันไหน
เสียท็อปบอกว่าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับ
เพราะช่วงนี้ทางทีมฝ่ายกฎหมายจะบินมาหาผม
เพื่อปรึกษาหารือก่อนที่จะมีการแถลงข่าวถึงความชัดเจนในทุกเรื่องต่อไป
ซึ่งจะมีทั้งทีมกฎหมายของไทย
และทีมกฎหมายของต่างประเทศด้วย

เออเสียท็อปไปฮ่องกงไปธุระ

ไม่กลัวเหรอเขาประท้วงกันที่ฮ่องกง
แต่ว่ารอนะคะเพราะว่าตามกฎหมายอยู่ได้สูงสุดสามสิบวัน

เดี๋ยวรอเสียท็อปแถลงข่าวนะคะ